เคยได้ยินคำเตือนว่าให้ระวังพายุฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงใช่ไหม
ได้ยินฮะ ลมกระโชกแรงมันเป็นยังไงมันเป็นแบบนี้ครับ

โอ้โหเก็บไม่ถูกเลยคุณ

ผัสได้แล้วลมแรงเหลือเกิน

พนักงานต้องไปเก็บจานเก็บอะไรไว้ก่อน

อบนี้พอเก้าอี้มันปลิวออกไปตรงนอกถนนนะคะ

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวรถราที่ผ่านไปมามันก็จะเกิดอุบัติเหตุ

ใช่ค่ะ แต่ต้องชื่นชมนะช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือ

เป็นร้านลาบชื่อว่าพ่อสนั่นลาบก้อยขอนแก่น ครับ
อย่างที่บอกคือรอบแรกลมพัดมาก่อน

ก็กระจัดกระจายเลยครับข้าวของของร้านนี้

ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง กรกฎาคม
เมื่อวานนี้นักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้ครับ
พ่อสนั่นลาบก้อยเนี่ยเขาเปิดขายปกติได้แล้วครับ

ก็ไปเจอกับคุณสาวิตรีอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของร้าน

ก็บอกว่าเปิดร้านมาไม่เคยเจอมาก่อนนะ
พายุลมที่มันรุนแรงขนาดนี้ แค่ไม่กี่นาทีพัดเก้าอี้ปลิว ครับ
โชคดีว่าร้านไม่ได้เสียหายอะไรมากครับ

ว่าในโลกโซเชียลมักจะมีดราม่าประจำครับ

ถามว่าแล้วทำไมลูกค้าไม่ช่วยกันเก็บหน่อยอะเนี่ย เก้าอี้ปลิวโต๊ะกระจายแบบนี้ไม่ช่วยเก็บหน่อยอะ แต่ช่วงนั้นคุณสาวิตรีบอกโอ้ยให้ทุกคนวิ่ง อ๋อ อา
หนีเอาตัวรอดกันก็ดีแล้ว โชคดีแล้วที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับฟังคุณสาวิตรีหน่อยครับ ค่ะ มาแบบห้าวินาทีก็คือปุ้มเลยค่ะทีเดียว
แต่อันนี้เราก็มองว่าแบบที่ลูกค้าไม่เก็บช่วยเหมือนในคลิปอะค่ะ
ก็คือใครตอนนั้นก็ต้องวิ่งเข้าอยู่แล้ว
ไม่ไม่ได้ต้องการให้ใครเก็บช่วยอยู่แล้วค่ะตอนนั้น

เพราะว่ามันมาเร็วมากมันเอาไม่ทันจริงๆค่ะ

เพราะว่าณตอนนั้นก็ได้ถามว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเก้าอี้มันลอยเลยค่ะลอยแบบอย่างอย่างในภาพเลย
ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องดราม่าก็ได้คุณผู้ชมคือเจ้าของร้านเขาก็ ไม่ได้อะไรมากเออ เออ เขาก็ไม่ได้อะไร